ไปดูเหตุจับยาเสพติดล็อตใหญ่กันหน่อยนะคะที่ภาคใต้ค่ะจังหวัดสงขลา
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลารวบแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้นะคะ
ก็โอ้โหไปค้นเนี่ยเจอยาบ้าห้าหมื่นเมตร
แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอื่นอีกด้วยค่ะ

เจ้าของบ้านซัดทอดบอกว่ายานี่ไม่ใช่ของเขานะ

อ๋อเป็นของเพื่อน คบกันมานานเป็นแบบเพื่อนรักเป็นเพื่อนตายเลยคบกันมายี่สิบปี
เพื่อนว่าจ้างให้เช่าบ้านไว้เป็นที่พักยา

คุณผู้ชมชุดปราบรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่ค่ะ
บุกเข้าจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดได้ที่บ้านเช่าหลังนึง
ในซอยโรงรับจำนำเขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
จับตัวนายฉัดมงคลถิ่นจนะวัยสามสิบสองปีหรือว่าจอย

ไปตรวจเนี่ยยึดยาบ้าได้ห้าหมื่นเมตรในกระเป๋าเดินทางในห้องนอน

อุปกรณ์การเสพไอซ์หนึ่งชุดแล้วก็ได้สมุดบัญชีธนาคารมาด้วย
ตำรวจไปสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพเลยนะคะ
ว่าเป็นผู้เช่าบ้านหลังนี้เพื่อที่จะดูแลยาเสพติดที่เอามาพักไว้
เพื่อรอส่งขายให้กับเอเย่นอีกทอดหนึ่ง

เป็นของนายกรทัศน์กิ่งทัพหลวงหรือว่าเบนส์อายุสามสิบสองปี

เป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนตายที่คบกันมานานแล้ว
คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือหรือว่าประมาณ สิบแปด ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เป็นผู้จ่ายค่าเช่านะคะ ให้เช่าบ้านหลังนี้
แล้วก็ให้เงินไว้ใช้ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท
หรือว่าจะตามหรือว่าตามที่ขอไปคือขอไปเท่าไหร่ก็ให้

ก่อนหน้านี้มีการนำยาบ้าล็อตใหญ่มาพักไว้จำนวนสามแสนเมตร
แล้วก็ทยอยส่งไปให้กับเอเย่น
จนกระทั่งเหลือยาบ้าอยู่เพียงห้าหมื่นเมตรนะคะ
ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาจับกุมได้
หาดใหญ่บอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ย
เมตรที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในตำบลคอหงษ์เนี่ยแหละค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยจับกลุ่มนายวัชรพลศรีนวลพุทธหรือว่าป้อมวัยสามสิบเอ็ดปี

แล้วยาบ้าที่ยึดได้ก็เป็นของนายกรทัศน์หรือว่าเบ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสอบสวนขยายผลมา

แก๊งค้ายากลุ่มนี้มาเช่าเอาไว้เพื่อพักยาบ้า
ก็เลยตรวจค้นจับกลุ่มแล้วก็มาเจอนายฉัดมงคลนี่แหละค่ะ
เพราะว่าพอกำลังจังหวะกำลังจะเข้าบ้าน
นายฉัดมงคลคนนี้หลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านพ่อ

นายกรทัศน์เนี่ยคือเพื่อนรักเพื่อนตายยี่สิบปีนี่แหละ

เพราะว่ารู้แล้วว่าตรงนั้นเป็นแหล่งพักยา

ตอนนี้ก็คือจะสืบสวนขยายผลติดตามจับนายกรทัศน์
แล้วก็เครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไปนะคะ